คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะมีสองเหตุการณ์เกี่ยวกับรายเดอร์
เกี่ยวกับรายเดอร์ส่งอาหาร ครับ เหตุการณ์แรกที่จะให้ดูเนี่ย
เป็นผู้ชายสองคนมารุมกระทืบรายเดอร์ ครับ
คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะ
ถามว่าผู้ชายสองคนนั้นเป็นพ่อค้าหรือเปล่าเปล่า

แล้วทำไมอยู่ดีถึงมากระทืบถูกไหม
เป็นคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มา

มีการโมโหกันนี่แหละลงมาทำแบบนี้เลยเนี่ยนะ
ชาวบ้านเขาก็มุงดูอยู่พยายามห้าม
ไม่ให้ผู้ชายสองคนมาทำร้ายรายเดอร์ได้รับบาดเจ็บ
แต่ดูสิเขาไม่สนใจขู่เสร็จเตะเสร็จปั๊บขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
นี่เกิดขึ้นตอนห้าทุ่มนะคะแถวซอยประชาสงเคราะห์สี่สิบแถวห้วยขวางค่ะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยผู้ชายสองคนที่เป็นคนทำร้ายเนี่ยนะ
แล้วพอมาถึงตรงหน้าเขตห้วยขวางคุณ
ทีนี้จังหวะที่แซงหน้าไปไม่รู้ว่ามีการหันมามอง

พอเห็นท่าทางแบบนี้ทำให้ทั้งสองคนขี่มามาดักเลย
แล้วก็พูดว่าสายหัวทำไมเจ๊งนะเหรอ
หลังจากนั้นค่ะคนขับแกรปที่ขี่หนีมาเนี่ยนะ
เขาก็เลยโดนลากมาแล้วก็มารุมเตะมารุมทำร้ายแบบนี้
ทีนี้เธอก็เลยเอาคลิปมาโพสต์เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ
ถ้าเกิดว่าใครถ่ายคลิปได้แล้วก็มีทะเบียนรถ
ของผู้ชายสองคนที่ทำร้ายเนี่ยแจ้งเบาะแสได้นะ
จู่คือแค่การสายหัวแค่การมองหน้าบนท้องถนน
นำมาสู่การทำร้ายร่างกายกันขนาดนี้
นั่นสิฮะนี่เหตุการณ์หนึ่งแล้วนะฮะ

เป็นการกระทบกระทั่งกัน
ระหว่างพ่อค้าขายอาหารกับรายเดอร์
เนี่ย เออกลางเมืองเหมือนกันนะแถวแถวพระรามเก้า นี่ฮะ

แต่เหตุการณ์นี้ไม่ใช่การรุมนะจริงตัวต่อ

มันเกิดอะไรขึ้นต้องบอกไว้ก่อนเลย

ใช่นี่แหละคือรายเดอร์
รอนานนะคุณสี่สิบนาที ยังไม่ได้อาหารก็ไปถามกับพ่อค้า สี่สิบนาที
ทำไมนานจังสิ่งที่ได้ยินกลับมาคือคำว่าอะไรรู้ไหม
รอได้ก็รอรอไม่ได้ก็ยกเลิกไป เอา

นี่มีการพูดแบบนี้เหมือนกับแบบท้าทายด้วย

ปรีเข้าหากันแบบที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเนี่ย

เขาต้องเข้ามาเป็นกรรมการห้ามศึกห้ามทัพ
นี่เกิดขึ้นแถวเซ็นทรัลพระรามเก้าเนี่ย
เห็นลานตรงนี้เนี่ยนะคะแล้วคนที่เอามาโพสต์เขาก็บอกว่า
จริงนะเย็นได้เย็นเบาได้เบา

คือฝั่งรายเดอร์เองก็ทำงานบริการไง

แต่ว่าทางฝั่งพ่อค้าเวลาจะพูดจะจา

บางทีลูกค้าก็รอนานลูกค้าก็จะไปลงกับรายเดอร์
รายเดอร์ก็ไปทวงถามจากพ่อค้าทำอาหาร
มันก็เลยเป็นการทวงกันทอดหนึ่ง เหมือนกับรายเดอร์เป็นคนกลางอะแล้วก็ต้อง
รับศึกทั้งสองฝ่ายเลยจากฝั่งพ่อค้าด้วยเอาจากลูกค้าอีกนะคะ แต่สุดท้ายถามว่าใครเดือดร้อนสุดรู้ไหมคุณลูกค้าครับ ไม่ได้กินครับไม่ได้กินอาหารจากร้านนี้นะฮะเพราะไม่มีไรเดอร์มาส่งด้วยนะฮะ ค่ะ